เดี๋ยวจะต้องถามคำถามคุณผู้ชมก่อนถ้าคุณผู้ชมเจอแบบเนี้ย
คือเดี๋ยวนี้ตอนนี้ชุดโกโกวามันดัง อ่าค่ะ
แล้วถ้าไปเจอกลางค่ำกลางคืนบนถนนที่มันมืด
ไม่มีไฟส่องสว่างเลยขับรถอยู่
แล้วเจอเด็กน้อยใส่ชุดไอ้โกโกวาเนี่ย
แล้วคุณผู้ชมจะทำอย่างไรลองไปดูค่ะ
มอไซค์ข้างหลังคืออะไรวะ ไม่ใช่มอไซค์รถ อุ้ย กลัว

ใจเย็นๆโบยังตื่นตูม

ติ มันเก่งนะ เออ มันเมื่อยหรอ มาอยู่ว่าตำรวจ
ไปไหนลูก

ค่ะคือเอาจริงถ้าดิฉันเป็นผู้หญิงและดิฉันขับไปคนเดียว
คือดิฉันไม่ได้กลัวว่าเป็นผีนะดิฉันกลัวว่ามิจฉาชีพเอาเด็กมาล่อหรือเปล่า

มันก็เลยทำให้เกิดความหวาดระแวงว่าเราจะลงไปช่วยดีไหม

ตรงกับที่พลเมืองดีคนนี้คนขับรถเขาคิดเหมือนกัน

คือชาวเน็ตเห็นคลิปนี้คิดสองทางเหมือนที่พี่ปอบอกเลยว่า
หนึ่งเอ๊ะ จริงหรือเปล่า

ทำไมมีเด็กมาวิ่งอยู่กลางถนนกลางข้างกลางคืนดึกแบบนี้
สองแล้วเอ๊ะหรือจะเป็นมิจฉาชีพ

แล้วจะมาขโมยหรือจะมาทำร้ายเราหรือเปล่า

นี่แหละค่ะคือเขาขับรถขับรถไปคุณผู้ชม
ตรงนี้เนี่ยมันอยู่แถวแถวถนนรอยต่ออำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะคะ
นี่คือพลเมืองดีคนนี้นะคะเขาขับรถมาเขาบอกเขาตกใจ
เห็นเด็กวิ่งไล่ตามคือไม่กล้าค่ะไม่กล้าเปิดลงไปแล้วไปช่วย
ตอนแรกก็คิดอย่างที่บอกแหละค่ะว่ากลัวกลัวจะเป็นพวกมิจฉาชีพเอาเด็กมาหลอก
สุดท้ายเหมือนขับไปเด็กวิ่งตามไม่หยุดวิ่งแล้ววิ่งอีก
แล้วเขาก็เลยชะลอรถพอเขาชะลอรถเหมือนเด็กหยุด
พอเขาจะขับรถไปเหมือนเด็กจะวิ่งตามแล้วเหมือนกับจะเห็นเมื่อสักครู่ว่าเหมือนน้องเขาเหนื่อย
แล้วเขาก็นั่งลงไป ใช่สุดท้ายคุณผู้ชมคะ ถนนเลยอะ
น้องวิ่งมาจนถึงรถเพราะเขาหยุดรถแล้วเขาก็เลยตัดสินใจเปิดกระจกถาม ค่ะ
มากับใคร จะ ไปไหน ลูก น้องร้องไห้ทันทีแล้วบอกว่าหนูหลง ทางค่ะ ค่ะ จะ ไป ไหน อืม โอ้โ ฮ
โอ้โหคุณผู้ชมทีมข่าวเราไม่รอช้าโทรไปติดต่อสอบถาม
พลเมืองดีคนนี้คือคุณไอลัดดาสิงห์ศรีดาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยสักประมาณหนึ่งทุ่ม
ก็ขับรถมาเนี่ยแหละค่ะมาถึงแถวบ้านแคนเกิดตรงหมู่สิบสี่ที่ตำบลชุมพลบุรี
เห็นเด็กคนนี้เนี่ยอายุสักประมาณห้าขวบใส่ชุดโกโกวาอย่างที่เห็นเว้นอยู่
วิ่งอยู่กลางถนน และถนนเส้นนี้มืดมากคุณผู้ชมก็เห็น อยู่ค่ะ เออ
มันไม่มีไฟค่ะมีไฟจากรถที่เขาขับแค่นั้นเอง
ตอนเขาบอกว่าเขาเห็นน้องวิ่งตามรถตกใจค่ะ
สุดท้ายตัดสินใจอะเปิดกระจกถาม
แล้วก็เลยรู้ว่าน้องหลงทางลองฟัง เสียงคุณไอรัตดาค่ะ อืม
โทรหาตำรวจก็ยังยังไม่ยัง
ไม่มาเราก็เลยโทรนึกได้ว่ามีกู้ภัยอยู่สี่แยกบ้านละหาร
เราก็เลยโทรหาพี่เขาเสร็จปุ๊บไม่เกินห้านาทีพี่เขามา

เปิดประตูเด็กก็วิ่งเข้ามาก่อนเลยว่าหนูหลงทาง
แล้วถามว่ามายังไงมาจากไหน
เด็กบอกว่ามาจากบ้านแคนเกิด
สามารถบอกได้หมดว่ายายเป็นใคร
จะไปหาบ้านบ้านยายหอมบ้านยายหอม
แล้วก็ได้นำพาเด็กไปส่ง
เนี่ย เด็กบอกได้หมดเลยอะ คือเขารู้หมดเลยนะ ค่ะ เออ
เขารู้ด้วยว่าเขาจะต้องวิ่งตามรถเพื่อที่จะให้ช่วยเขา

คือรถเป็นทางเดียวที่เป็นไฟส่องสว่างให้เขาด้วย

คือเด็กความไร้เดียงสาคงเห็นไฟ

เอาล่ะหนูต้องการคนช่วยหนูอะ
เนี่ยทีมข่าวของเราค่ะไปที่บ้านของน้องนะคะ
บ้านเลขที่ แปดสิบสอง บ้านแคนเกิดค่ะ
ไปเจอกับยายยายชื่อนางขอบฟ้าทศพร
ยายเล่าแบบนี้เมื่อวานคือรับน้องมาจากโรงเรียน
แล้วก็ปล่อยให้เล่นตามปกติเหมือนทุกวันแล้วแหละอยู่หน้าบ้าน
พอตกเย็นเอ้าเรียกหาหลาน
เรียกเท่าไหร่หาไม่เจอออกตามหาค่ะ

จากนั้นไม่ถึงสิบนาทีเขาบอกว่ามีรถกู้ภัยพาหลานมาส่ง
ตกใจมากไม่คิดเลยว่าหลานจะเดินไปไกลขนาดนั้น
ระยะทางตรงที่น้องหายไปเนี่ยเดินไปเป็นกิโลนะคะ ค่ะ
หลานบอกว่าจะไปบ้านย่า ไปบ้านย่าที่อยู่อีกหมู่บ้านนึง
ทีนี้ยายเล่าต่ออีกว่าก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งได้ยินหลานบอกว่า
ปู่ที่เสียชีวิตมาหา อันนี้เป็นความเชื่อนะ ค่ะ
ปู่ชวนหนูไปอยู่ด้วยตัวเองก็พยายามถามหลานว่าค่ะ
หนูเดินไปทำไมหนูไม่กลัวเหรอหลานตอบว่าไม่กลัว
หนูมองไม่เห็นหน้าแต่หนูรู้ว่าเป็นปู่
ส่วนตัวเชื่อว่าปู่อาจจะคิดถึงหลานก็เลยมาหาก็เป็นได้ โอ้ย ยาย มีปู่ ปู่มาหา ปู่ ปู่มาหาชวนหนู หนูไปด้วยเอาแล้วหนูไปทำไมมันมืด
คุณผู้ชมจะยังไงก็แล้วแต่นะคะมันเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์
ที่ทำให้เราต้องระวังคุณพ่อคุณแม่ผู้ปก
ครองปู่ย่าตายายคือจะปล่อยให้เขาเล่นตามลำพังเนี่ย
คลาดสายตาไม่ได้ คลาดสายตาไม่ได้เด็กเล็กอะค่ะ
คือเผลอแป๊บเดียวแล้วดีมากที่น้องไม่โดนรถชน
หรือโดนอุบัติเหตุอย่างอื่นนะคะ โชคดีมีคนช่วยเหลือนะคะ